เอาน้ำเย็นมาหน่อย เอาน้ำเย็นมา พี่จะลูบสุภาพสตรีสองสองท่านนี้ให้ใจเย็นๆก่อน ค่ะ ทำไมอะ
ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีน้ำเย็นเต็มแก้วดื่มให้หมด
ผัวรัวหมัดต่อยเมียท้องนอนสลบริมถนน
ภาพต่อไปนี้มีความรุนแรงนะครับถ้ามีเด็กดูด้วยโปรดแนะนำ

โอ้โหพี่ ทนดูไม่ไหวนะ มันทำไมอะ

ทีมงานเอาน้ำเย็นเข้ารูปสุภาพสตรี
ทั้งสองท่านข้างพี่ก่อน
ไม่แล้วทำไมต้องทำขนาดนั้นแล้วผู้หญิงเขาท้องไม่ใช่หรอ?
คือเคยเจอไหมเรื่องผัวเมียทะเลาะกันเนี่ย ไอ้
คนกลางพลเมืองดีมันจะเง้อเง้อเงินหน่อย

เหมือนพี่รายเดอร์เนี่ยอยากจะช่วย
แต่บอกพอผัวเมียปั๊บมันก็ต้องถอยก้าวหนึ่ง

โอ้โหรุนแรงมากคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้พลเมืองดีรายเดอร์ก็ยืนเง้อเงิน
เห็นผู้ชายคนนี้ทั้งฉุดทั้งกระชากทั้งจิก
ทั้งตบโอ้ยังไม่หมด

พี่ช่วยหนูด้วยหนูท้องช่วยหนูด้วย
คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ท้องประมาณห้าเดือนได้
มีบางจังหวะฝ่ายหญิงพยายามใช้มือเหนียวล้างเสาไฟกับสายสลิงเมื่อกี้เห็นไหม
เนี่ยฮะปรากฏว่าผู้ชายมันใช้แรงดึงไปได้
ไปต่อยไปทำอะไรที่ทำร้าย
เราไม่เห็นภาพ แต่ที่ต่อยในเห็น ค่ะ
ปรากฏว่าผู้หญิงสลบอยู่กับพื้นครับฝ่ายชาย

หน้าปั๊มเอสโซพัทยาใต้ถนนสุขุมวิทย์
ขาเข้าพัทยาหนองปลือบางละมุงชนบุรี
ฝ่ายชายหนีไปกลุ่มรายเดอร์ก็แจ้งตำรวจ
บอกพี่มาตรวจสอบหน่อยพี่ตำรวจนะ
มาช่วยเรือผู้หญิงคนนี้หน่อยอายุยี่สิบแปด

ตรวจสอบปั๊บโอ้เธอตั้งคันห้าเดือน

กู้ภัยมาปฐมพยาบาลแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสกัดจับผู้ชายคนดังกล่าวไว้ได้
อายุสามสิบปีขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปตามถนนสุขุมวิทย
ขออภัยนะฮะยังจับตัวไม่ได้ นะ
คือตามสกัดแต่ยังจับตัวไม่ได้ขออภัย
แต่ต้องจับให้ได้นะข่าวนี้ก็เหมือนกันต้องจับให้ได้

ตำรวจต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นก่อนเดี๋ยวจะสอบสวนนะฮะ
และขยายผลหาตัวผู้ชายคนนั้นให้ได้
ในท้องน่ะลูกของเขาใช่ไหมแล้วเขาทำกับเมียเขาแบบนี้ได้

ก็ตอนซ้อมรู้ว่าท้องผู้หญิงบอกท้องอยู่ท้อง

คุณผู้ชมก็ใจเย็นกับคอมเมนต์นิดนึงนะคะ